ต้อนรับบอสสาวคนใหม่ที่ไม่ใช่พี่แจ๊กกะรีนนะคะ
ได้แก่น้องวิวว่านร้อน
น้องวิวคุณผู้ชมใครจะไปรู้ว่าเธอเป็นนางเอกละครใช่ไหมคะ
แต่ว่าทำผลิตภัณฑ์วีแบรนด์เป็นของตัวเองมาสามปีแล้ว

จริงขายในร้านสะดวกซื้อเนี่ยคุณผู้ชม

ก็เลยหันมาลุยธุรกิจค่ะเพราะมองว่าอาชีพดารามันไม่ยั่งยืน
ส่วนเรื่องมูบอกว่าอุ๊ยพี่หนูอยากมูมาก
หนูเห็นเจดไปกับพี่มดดำตลอดผู้จัดการเจดเขาสนิทกับพี่มดดำไง
ก็บอกว่าวันหลังพาหนูไปบ้าง

แฟนอย่ามัวแต่แบบหวานเลยพาไปมูด้วย

ก็ดีนะคะแต่ว่าแบบช่วงที่ผ่านมาโควิดอะไรอย่างนี้มันก็น้อยลงบ้าง

เดี๋ยวจะรอดูว่ามีพรีเซนเตอร์ไหนจะหานุ่มแบบ

หนูก็คอยถามเจดอะก็จะมีสายสาย
มูใช่ไหมพี่ปามอะไรอย่างนี้ไปมูก็แบบพี่มดดำ
อะไรอย่างนั้นอะเออมีอะไรก็ชวนเราบ้างมีของดี
ก็ไป ใช่แล้วเจดปังมากคุณผู้ชมก็เป็นพรีเซนเตอร์อันเนี้ยที่ครีมกับพี่มดดำนั่นแหละเออ เราไม่ได้ชวนไปเหรอ

คิวอาจจะไม่ตรงกันนะฮะ